ดูเหตุการณ์ครับมีคนหนึ่งโดนตำรวจเรียกตรวจบนท้องถนน

วายไม่พอค่ะหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปด้วย

ดังนั้นเดี๋ยวจะไล่เรียงแล้วก็ให้คุณผู้ชมดู
เพราะว่าตอนท้ายมีพลิกแต่พลิกยังไง
ค่อยดูไปค่ะที่นี่ที่กระบี่นะคะ
ให้คุณสงสัยให้คุณมาตรวจกระเป๋าผม ผม ผมแค่ ผมแค่ถาม ผมแค่ถามเหตุผลแต่พอผมไม่ให้คุณคุณก็จะจับลูกน้องคุณก็จะจับผมอย่าง นี่คือการตั้งวสี่สามนะครับ การป้องกันเหตุอาชญากรรม
เดียว ไม่เขาบอกว่าเขาจะจับผมจับเลยจับเลยคุณนึกออกไหม เขาคุมใครครับไม่มีใครจับคุณครับ ไม่มีครับ ไม่ไม่มี
ขู่ผมคุณใช้อำนาจเกินไปหรือเปล่าผมคิดแบบนี้ ผมคิดผมคิดแบบนี้ ผมคิดแบบนี้กันล่ะ นึกออกไหมเอาถ้าคุณจะตรวจ ผมใช้ตามอำนาจตามปวิ ปวิอาญามีครับ ปวิอาญามีครับ
คุณตรวจอะเอาผมไม่ตรวจอะ เอาก็ เอาก็ก็คุณจะตรวจไม่ใช่เหรอเอา อ่าอ่าตอนนี้มันข้ามขั้นตอนไปแล้วครับคุณไปเรื่องอื่นแล้ว
หรือคุณไม่ตรวจคุณไม่ตรวจก็ได้นะผมไม่เกี่ยว โอ้โห

ในการที่จะต้องถามเหตุผลจากตำรวจ

นี่คุณสืบสกุลถ้าไปดูคลิปเต็มๆเนี่ยยาวเจ็ดนาที
แต่เราเลือกช่วงพีคมาให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะ
คือตำรวจเขาก็ตั้งด่านตามปกติแหละ
ผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วไม่สวมหมวกกันน็อกไง

ผู้ชายเขาก็อุ้ยผมไม่ผิดผมไม่ผิด
คือใช้เวลาอธิบายกันอยู่นานพอสมควรนะคะ
ทำไมถึงต้องค้นกระเป๋า

แต่สุดท้ายนะตำรวจก็ขอดูกระเป๋า
ปรากฏว่านอกจากเจ้าตัวไม่สวมหมวกกันน็อกแล้ว

ตำรวจแจ้งข้อหา สาม ข้อหาก็คือ
ขับขี่รถจักรยานยนต์ไม่สวมหมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อก
และข้อหาไม่พกสำเนาทะเบียนรถในขณะขับขี่
เจ้าตัวเขาก็ยอมรับหมดนะ

แต่ปฏิเสธทุกข้อหาไว้ก่อน

เรื่องนี้คนแสดงความคิดความเห็นกันเยอะเลยนะ

ไม่มีสักอย่างแต่ก็ปฏิเสธทุกข้อหาเหมือนกัน
คือในเน็ตเขาก็บอกนะบอกว่าไม่แปลกใจเลยนะถ้าเกิดว่าจะโดนตำรวจรวบตัวล็อกกุญแจมือเนี่ย
ก็สักขนาดนี้คือให้ตรวจไปก็จบเรื่องเพราะว่าเขาก็กลัวว่ามีสิ่งผิดกฎหมายหรือเปล่า
เขาก็บอกว่าเนี่ยตัวเขาเรียนกฎหมายมาเขาก็อ้างข้อกฎหมายนั่นนี่เยอะเลย
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าจะไปเสียค่าปรับที่ศาลเท่านั้น
หลายคนมองไม่ยอมทำให้ถูกต้องตั้งแต่แรกนะฮะ